สนับสนุนโดยคุณแม่มั่นใจโคโดโม Head to Toe Wash
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ที่จะฟังเฉลยไปพร้อมกันกับครอบครัวของพี่หนูจากจังหวัดชนบุรี
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
กับการตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
มาลุ้นไปพร้อมกันดีกว่า นะครับ

พร้อมค่ะ พร้อมไหมลูก พร้อมค่ะ พร้อมไหมลูก พร้อม

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องฟุตบอลก่อนเลยครับ
สำหรับคำถามเรื่องนี้ก็คือ

และน้องเฟรมเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
ปริศนาคำทายเด็กครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

คนหนึ่งปัดแทร่

ตัวเลือกที่สี่ช้าง

ถูก

ถูก

คนหามก็เท่ากับขา

ก็คืองวงแล้วก็งานะครับ

แล้วก็หนึ่งคนปัดแทร่นั่นก็คือ

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับครอบครัว
ของพี่หนูจากชนบุรีรับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
มาครึ่งทางแล้ว อีกครึ่งหนึ่ง
เรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันนะครับพี่หนู

ถ้าพร้อมแล้วผมเลือกเฉลยจากเรื่องนี้ครับ

ปีพศที่สลักอยู่ด้านล่าง
พระพุทธมหาวชิระ อุตโมภาสศาสดาแห่งเขาชีจันทร์

พี่หนูเลือกตอบตัวเลือกที่๓

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

ผิดครับ

พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ

เงินแสนในข้อต่อไปครับ
ในเรื่องท่าเรือครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ท่าเรือที่ประกาศเป็นเขตท่าเรืออย่างเป็นทางการ
ที่แรกสุดคือท่าเรือใด
ข้อที่สี่ครับท่าเรือแหลมชะบังครับ
คมเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
ท่าเรือ แหลมชะบัง

ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก
หนึ่งแสนได้หรือไม่อยู่กับข้อนี้ครับ

กระทรวงคมนาคมได้ประกาศให้เขต
ท่าเรือจังหวัดสงขลาเป็นเขตท่าเรืออย่างเป็นทางการ
ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดครับ
สรุปเงินรางวัลกันก่อนนะครับว่าครอบครัวของพี่หนูจากจังหวัดชนบุรีนะครับ
มีทุนไปต่อชีวิตวันนี้หนึ่งหมื่นบาท
ผมรู้นะครับว่าคนที่มาในเกมต่อชีวิตของเรา
ความหวังก็คืออยากได้เงินล้านกลับไปบ้าน
แต่เมื่อเราทำไม่ได้ต้องคิดนะครับว่านี่คือเกม

แล้วหมื่นนึงนี่เราจะไปต่อชีวิตในส่วนใดกันก่อนได้ครับ
ก็จะเก็บเป็นทุนของน้องฟ้านั่นแหละค่ะ
อย่างน้อยก็เขาจะได้ไป ได้ฝังเข็มอีกรอบหนึ่งกับคุณหมอชูศักดิ์

เพราะว่าในครอบครัวตอนนี้น้องฟ้าน่าเป็นห่วงมากที่สุดนะครับ

ต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องด้วย
คุณผู้ชมครับนี่ก็อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ

เวลาที่ลูกเจ็บพ่อแม่เจ็บยิ่งกว่า
ถ้าหากว่าท่านหนึ่งท่านใดที่อยู่ทางบ้านพอที่จะมีกำลังนะครับ

เพราะว่านึกว่าเป็นบุญเป็นกุศล

เพราะทางรายการสแกนมาแล้วว่าเขาลำบากจริง ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออก
ไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ Facebook เกมต่อชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิต
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เกมต่อชีวิตวันนี้สวัสดีครับ

ที่วันนี้ให้มาออกรายการเกมต่อชีวิต
กับเงินทุน หนึ่งหมื่น บาท

จะพาน้องฟ้านไปทำกายภาพค่ะ

ขอบคุณมากมากมากมากครับ